พร้อมไหม พี่แพทค่ะความรู้สึกแรกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ คือผมต้อง

ที่พระองค์ท่านเนี่ย ได้พระราชทานอภัยโทษ
ซึ่ง ท่านเนี่ยทรงเห็น ความสำคัญของผู้ต้องราชทัณฑ์นะครับว่าเป็นผนกประสบนิกรของพระองค์ท่าน
ไม่แพ้กับประชาชนทั่วไป ซึ่งตรงนี้ทำให้ผมซาบซึ้งใจมาก
ที่ท่านทรงได้ให้โอกาสนะครับให้ผู้ต้องราชทัณฑ์เนี่ยได้กลับตัวเป็นคนดี
ให้โอกาสได้กลับไปดูแลครอบครัว ให้โอกาสได้ไปพัฒนาประเทศ
พัฒนาสังคม สร้างคุณประโยชน์ให้สังคมต่อไป
ผมรู้สึกซาบซึ้งมากและผมจะรักษาโอกาสที่ได้รับครั้งนี้ไว้เทียบเท่าชีวิต
โอกาสไม่ได้มีบ่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะมุ่งมั่นทำแต่ความดี
นะครับ แล้วก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด จะทำในสิ่งที่ดี
รวมถึงจะช่วย ป้องกันนะครับรณรงค์เรื่องยาเสพติดด้วย
แล้วก็จะไม่ทำผิดกฎหมาย เพราะว่าผมเองเนี่ยได้ ทำการปฏิญาณตนต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
และผู้แทนพระองค์ในวันนี้ก่อนออกมาแล้ว
ว่าผมจะไม่ทำผิดกฎหมายอีกต่อไป
อันนี้คือเป็นคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเองเลยใช่ไหม?
กับตัวเองกับ กับพระองค์ท่านกับสังคม
ผมอาจจะเคยมีส่วนที่ทำร้ายสังคมนะเมื่อในอดีต
มันถึงเวลาที่ผมได้โอกาสต่อไปผมจะชดใช้กับสังคม
มันเป็นช่วงโอกาสที่ผมจะชดใช้ให้กับสังคมแล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับ

ไม่คิดครับไม่คิดเลยเพราะว่าจากที่ผมคำนวณช่วงที่ผมอยู่ข้างในเนี่ย
ผมคิดว่าอย่างน้อยก็ต้องมีอีกสองปี
ไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ตั้งแต่ผมอยู่ในเรือนจำมาว่าจะมีพระราชทานอภัยโทษติดๆกันถี่ๆขนาดนี้
ซึ่งเป็นเรื่องที่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับ
ถือว่าพระองค์ทรงมีพระเมตตาให้กับผู้ต้องราชทัณฑ์อย่างสูงเลยครับ
อืม อย่างวินาทีแรกที่ได้เจอครอบครัวเป็นไงบ้างคะพี่ ครับ เอ่อมัน
มันมีหลายความรู้สึกมากมัน มันเหมือนวันที่เราฝันตลอดเกือบสิบเจ็ดปีเราฝันถึงวันนี้ตลอด
แต่สิ่งที่เราฝันมันก็อาจจะไม่ได้ตรงกับภาพที่เราเห็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าความรู้สึกมัน มันใกล้เคียงอย่างมากนะครับ
แล้วก็ดีใจหลายๆคนที่มารอรับ
ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวคุณพ่อคุณแม่เอง หรือแม้กระทั่งพี่เท็ดดี้นะครับ
แล้วก็ทางพี่ๆเพื่อนๆ
แล้วก็ตื้นตันใจอย่างหาที่สุดไม่ได้นะฮะ
น่าจะเป็น วันที่ ผมจะจดจำไป เกือบจนวันตายเลยก็ว่าได้
ผม หลับตื่นตื่นมาตั้งแต่รู้ว่ามีพระราชทานอภัยโทษแล้ว
แต่ว่าช่วงหลังๆมาเนี่ย สิบสี่ สิบห้า วันหลังมาเนี่ย
ผมได้เข้าอบรมโครงการโคกหนองนา
ซึ่งเป็น โครงการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ซึ่ง ท่านได้ทรงประทานให้แก่ผู้ต้องราชทัณฑ์นะครับ
เป็นหนึ่งในการเขาเรียกว่าเป็นการอบรมผู้ต้องขังก่อนปล่อยพ้นโทษ
ซึ่งทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยได้มีการนำหลักสูตรโคกหนองนาของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย
ให้แก่ผู้ต้องขังนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการทำเกษตรทฤษฎีใหม่
นะครับการการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงนะครับ เกี่ยวกับการดำรงชีวิตอยู่ด้วยตนเอง
กับการเกษตรในพื้นที่ขนาดเล็กนะครับ ซึ่งได้เรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติ
และได้ลงพื้นที่จริง นะครับ ตั้งแต่การขุดโคกนะครับ การทำโคกขุดหนองทำนา
ทุกอย่างได้ลงมือเองหมดกับเพื่อนพี่น้องที่จะได้รับพระราชทาน
พระราชทานอภัยโทษอีกประมาณสองร้อยกว่าคนในรุ่น
นะครับก็ วินาทีที่ก้มกราบคุณพ่อคุณแม่รู้สึกยังไงบ้าง ไปพูดอะไรกันบ้างคะวันตอนนั้น เอ่อ ไม่
พูดแล้วพูดไม่ออกจริง พูดพูดไม่ออก อ่า
คือก่อนหน้านี้ผม ตั้งใจไว้จะกราบเท้าขอโทษท่าน
แต่ตอนที่อยู่ข้างใน ผมไม่เคยทำเลยนะ
ในชีวิตไม่เคยทำแล้วผมผมจะกล้าทำไหมอะไรเงี้ยผมคิดในใจนะ
และยิ่งมีสื่อมาจับจ้องผมจะกล้าทำไหม
แต่พอถึงเวลาจริงๆอะผมไม่ต้องคิดเลยพี่ ผมผมไม่คิดเลยอ่าอ่า
ผมไม่คิดเลยมัน มันเป็น สิ่งที่ผมอยากจะทำมาตลอด
อยากจะขอโทษ ท่านด้วยอะ ที่มีส่วนทำให้อาจจะครอบครัวลำบาก
ในช่วงเวลา สิบหก สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา
ทั้งทั้งที่รู้นะว่าทุกคนในครอบครัว
เขาไม่ได้รู้สึกลำบากกับการที่จะมาดูแลเราในนี้เลย
แต่เราลูกผู้ชายอะ เราก็เป็นลูกชายคนเดียวอย่างเงี้ยมัน
อยู่ครับ พ่อกับแม่ว่าไงบ้างเมื่อกี้ได้ยิน
เขาบอกว่า ไม่ต้องร้องไห้
ร้องไห้ กลับมาอยู่ด้วยกัน แต่ว่าแอบแอบ
เมื่อ ตอนผมเข้าไปในเรือนจำมีเรื่องใหม่ๆเนี่ย

แกก็ไม่สามารถที่จะกั้นน้ำตาได้เลยสักครั้งเดียว

เขาก็พยายามพยายาม

ช่วงหลายปีมาเขายิ้มแย้มแจ่มใสคือเวลามาเยี่ยมก็
ดีๆกัน อะไรเงี้ยอืม แล้วเราอะตอนนี้ร้องเรื่องความสัมพันธ์แล้วนะ ตอนนี้ร้องเองแล้วนะเนี่ย
ปกติผมไม่ใช่คนแบบนี้นะ อืม อะ เรียกว่าวันนี้มันเป็นวันที่ตื้นตันใจที่สุด พิเศษ
มันรอคอยมาตลอดเวลามันเป็นโอกาสมันเป็นวันที่เหมือนกับเกิดใหม่
พื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนพร้อมที่จะอ้าแขนรับ
มันรู้สึก เกินคาดที่เราที่เราคิดไว้
แล้วจะทำอะไรต่อไป
ต้องวางแผนชีวิต อีกเยอะมากๆเลยเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง
ตั้งแต่วันแรกที่ผมเข้ามาถึงวันนี้เนี่ยเกือบสิบเจ็ดปีเนี่ย ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมด
ผมจะต้องเก็บเกี่ยวข้อมูลนะ แล้วก็ ค่อยๆศึกษาการใช้ชีวิตในปัจจุบันไป
กังวลเรื่องการปรับตัวไหมคะสิบหก ปีที่ผ่านมาการปรับผมว่าไม่
ผมผมไม่กังวลเท่าไหร่เพราะว่าผมผมเชื่อว่าเดี๋ยวทางคุณพ่อ
หรือว่าพี่ๆน้องๆเราจะคอยเป็นพี่เลี้ยงให้ผมแน่นอน
ผมก็จะมีอะไรก็จะต้องพยายามปรึกษาก่อนเพราะว่า เท่าที่ทราบมาจากพี่สาว
คนรอบข้างเขาบอกว่า การใช้ชีวิตในสังคมปัจจุบัน
มันต้องระวังหลายอย่างมาก ผม ใช่ผมก็ต้องระมัดระวังตรงนี้อย่างอย่างมาก อืม ใช่
ก็ต้องเชื่อฟังเขา หลังหลังจากเป็นเด็กดื้อมัน อ่า
นาน ใช่ เสียดายครึ่งชีวิตที่ หาย ไป ที่ ที่หาย ไปไหมคะแพท
ผมว่า ทุกอย่างมันมีทั้งสองด้านนะพี่นะ ถ้าผมไม่เข้าไปอยู่ในเรือนจำ
ผมอาจจะเสียชีวิตไปแล้วก็ได้มั้ง เพราะว่าผมใช้ชีวิตเสี่ยงมากเลยนะครับ
เมื่อตอนช่วงวัยรุ่นสิบกว่ายี่สิบกว่า คือใช้ชีวิตเรียกว่าไม่ต้องคิดถึงวันพรุ่งนี้เลยอะ
พอพอมาอยู่นี้มันเหมือนกับ อีกหนึ่งก็คือความโชคดี ความโชคดีในความโชคร้ายนะฮะ ผ
ว่ามันมีคุณค่า ต่อชีวิตผมมากแต่ถ้าลงในในรายละเอียดลึกๆเนี่ยว่าผมได้อะไรเนี่ย
มันคงต้องคุยกันยาวมากแบบไว้ไว้โอกาสหน้าถ้า ถ้าผมพร้อมผมเริ่มปรับตัวกับสังคมได้แล้ว
แล้วผมพร้อมที่จะมานั่งสัมภาษณ์กันแบบยาวๆลงลึกในรายละเอียดเดี๋ยวผมค่อยนัดพี่ๆมาคุยกันใหม่ดีกว่า
คือเรื่องเพลงเนี่ยมันเป็นชีวิตของผมอยู่แล้ว ผมอยู่ข้างในผมเขียนเพลงไว้เยอะมาก
แล้วผมก็รอโอกาสที่จะมา present ให้ทุกๆคนฟังด้วย มันเป็นเรื่องที่ทั้งเกิดขึ้นจริงกับตัวเองแล้วก็กับคนรอบข้างนะครับ
แล้วก็เรื่องการ พัฒนาตัวเองในด้านดนตรีที่รักเนี่ยคือทำอยู่ตลอดเวลา มีการวางแผนทำอยู่ตลอดเวลานะครับ
ซึ่งงานเพลงได้ฟังแน่นอนแล้วก็ ได้มีการคุยกับเปรมนะฮะ
คือมีโอกาสอย่างมากที่ที่ที่จะกลับมารวมตัวกันแล้วก็ทำเพลงใหม่

เรียกว่าเป็นเป้าหมายแรกหลังจากที่ออกไปน่าจะได้ทำตรงนี้แล้วพี่แพท อ่ายังยังฮะยัง

ผมต้องคิดแล้วก็ต้องต้องวางแผนก่อนนะฮะ
เพราะว่าเป้าหมายแรกจริง ๆ ที่ผมตั้งใจไว้ผมอยากจะบวชให้แม่
แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวก็ว่ากันว่ากันอีกทีว่ากัน